ทำให้ตำรวจสพบ้านบึงต้องบุกเข้าไปที่วัดเลย

เอาปืนมาไล่ยิงยิงยิงสนั่นวัดเลยค่ะ

หลวงพี่ยิงไปทั้งหมดกี่กี่โม่ครับ

คุณผู้ชมเราไม่ได้ให้ดูภาพตอนยิงนะ
แต่ให้ดูตอนที่เจ้าหน้าที่ไปคุมตัวแล้ว
หลายคนดูแล้วก็ขมวดคิ้วค่ะ
พระท่านพูดอะไรฟังไม่เข้าใจพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง

ปืนผาหน้าไม้เอามายิงคนอื่นเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะนี่เป็นเหตุการณ์ที่ตำรวจสพบ้านบึง

ศิลธรรมสมาคมบ้านบึงเนี่ยนะคะไปจับพระรูปนี้
ก็คือพระกฤษณะอยู่ศรีอายุสี่สิบสองปีค่ะ
บุกเข้าไปถึงกุฏิในวัดหนองบอนแดง
แล้วก็คุมตัวออกมาจุดที่คุณผู้ชมเห็นพระท่านนั่งยองอยู่เนี่ย
ให้ชี้จุดที่เกิดเหตุนะคะ
เหตุการณ์นี้ช่วงค่ำเมื่อวานค่ะ
พระรูปนี้มีอาการคุ้มคลั่ง
แล้วก็เอาอาวุธปืนมามายิงเสียงดังสนั่นทั่ววัดเลยค่ะ
แล้วพระลูกวัดรูปอื่นก็พากันหลบหนี
พอยิงเสร็จเนี่ยนะคะพระกฤษณะก็หลบเข้าไปอยู่ในกุฏิ
ทีนี้พอญาติของพระกิจสนะทราบข่าว

ท้ายที่สุดพระกฤษณะยอมเปิดประตูออกมา

ใช้เวลาเนี่ยสามชั่วโมงกว่าเหมือนกันนะคะ
แล้วก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นคลิปตอนแรก
อาการของพระกฤษณะเนี่ยยังพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่อง
ทีนี้ก็เลยต้องเข้าไปตรวจสอบในกุฏิด้วย
เข้าไปดูเจออาวุธปืนลูกโม่ขนาดจุดสาม
แล้วมีกระสุนอยู่ในรังเพลิงยิงไปแล้วสองนัดนะคะ
ในนั้นเนี่ยยังมีที่ไม่ได้ยิงอีกสี่นัด
แล้วก็มีปลอกกระสุนตกอยู่รอบกุฏิอีกแปดนัด
ย่ามก็เจอกระสุนอีกหลายนัดเลยค่ะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องนำตัวพระกฤษณะ
ไปลาศิกขารับรองกับรองเจ้าอาวาสวัด
แล้วก็นำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อ
ทีนี้จากการสอบถามเนี่ยนะคะเจ้าตัวก็เล่าให้ฟัง
บอกว่ามาบวชบวชเพื่อแก้บน
หลังจากเมื่อสองเดือนก่อนมีโชค
เพราะว่าไปถูกหวยฮานอยได้ตังค์มาแสนกว่าบาท
เรื่องหวยฮานอยนิดนึงนะฮะมันก็จะสะท้อน
ว่ามันเป็นการเล่นพนันออนไลน์หรือเปล่า

เพราะหวยฮานอยก็คือหวยของเวียดนามเขา
ก็เหมือนการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลของไทย
แต่ว่าสลากของเวียดนามเขาออกทุกวัน
ของไทยเนี่ยงวดวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกธันวาคมใช่ไหมเออขออภัยของทุกเดือนใช่ไหม นะฮะ ทุกเดือน
แต่ที่เวียดนามเขาออกรางวัลกันทุกวัน

ก็มีรางวัลพิเศษคือเหมือนรางวัลที่หนึ่งนะ
พิเศษเรามีรางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้า
รางวัลแบบเลขสามตัวเลขสองตัวก็มี
ใช่ คนส่วนใหญ่ไปแทงออนไลน์ แทงแบบสองตัวสามตัว
ค่ะกรณีนี้เนี่ยนะคะพระกิจสนะเนี่ยคือถูกได้แสนกว่าบาท
แล้วก็เลยมาบวชแต่ทีนี้วันที่เกิดเหตุเนี่ย
ที่มีอาการคลั่งแบบนี้เนี่ยดื่มเหล้าขาวเข้าไปด้วยคุณสืบสกุล
แล้วก็ไปทะเลาะทะเลาะกับพระลูกวัดด้วยกัน
ทีนี้อาวุธปืนที่มีอยู่เนี่ยนะคะเก็บเอาไว้ในกุฏิไง
ก็เอาออกมาเลยมายิงขึ้นฟ้ามาขู่
จริงพระรูปนี้บอกว่าก่อนที่จะมีอาวุธปืน

แต่ พอมีเรื่องกับพระรูปอื่น
ค่ะก็แสดงว่าปืนนี้จริงคือเขาก็มีอยู่แล้วแหละ
มีอยู่ตั้งแต่ก่อนบวชอะแล้วก็เอาออกมาใช้ แต่ว่าอยู่ที่บ้าน
แต่ทีนี้พอมีเรื่องกับพระอีกรูปหนึ่งโทรบอกเมียเลย
เอาปืนมาให้ด้วยเอาปืนมาที่วัด เมียก็เอาปืนมาส่ง เออ ค่ะ เออ
แล้วก็ใช้ปืนในการก่อเหตุนะครับ
แล้วก็วันนี้เนี่ยนะคะทีมข่าวของเราก็สอบถามจากผู้กำกับ
สภ.บ้านบึงเนี่ยนะคะพันตำรวจเอกทวีกุฎแถลงก็เปิดเผยค่ะ
บ้านบึงตรวจปัสสาวะตรวจฉี่ก่อนว่ามันมีฉี่ม่วงไหม

จากการตรวจสอบค่ะฉี่ไม่ม่วงก็คือไม่มียาเสพติด
แต่ตัวนายกฤษณะยอมรับว่าก่อนเกิดเหตุผมเครียด
ผมทะเลาะกับพระลูกวัดด้วยกัน

เจ้าอาวาสมาตัดสินให้ผมศึก

ไม่โดนลงโทษทำไมผมถึงโดนลงโทษคนเดียว
ทีนี้ก็เลยไม่พอใจไงคะคุณผู้ชม
ซื้อเหล้ามาก่อนเอาเหล้าขาวมาดื่ม
เอาดื่มไปก็เมาสิคะแล้วก็มาก่อเหตุแบบนี้
อย่างที่บอกค่ะปืนนี้
เป็นปืนที่เขามีตั้งแต่ก่อนบวชแล้ว
แล้วไม่ได้พกมาเพิ่งมาเอามาให้ภรรยาเอามาให้
ทีนี้ต้องตรวจสอบปืนนี้ปรากฏว่าเป็นปืนที่ไม่มีทะเบียน
คือข้อหามีอาวุธปืนที่ไม่ได้รับอนุญาตไว้ในความครอบครอง
แล้วก็ยิงปืนในบ้านเรือนหรือว่าชุมชน

แต่เขายืนยันเขาบอกว่าไม่ได้ยิงใส่พระ
เขาแค่ยิงขึ้นฟ้าเป็นการขู่เท่านั้นเอง
ระบายอารมณ์เท่านั้นเองนะฮะแต่มันก็ผิดกฎหมายอยู่ดีนะครับ
ใช่ค่ะทีนี้ทางด้านรองเจ้าอาวาส
คือพระอาจารย์มานพกิติสาโล
เล่าให้ฟังนะคะบอกว่าก่อนที่พระกฤษณะจะมาบวช
ทางรองเจ้าอาวาสก็เห็นว่าพระกฤษณะก็มีอาการติดสุราอย่างหนัก

ยังบอกอยู่เลยว่าชวนมาบวชที่วัดดีไหม
เผื่อจะเผื่อจะสงบสติอารมณ์ขึ้น
แล้วก็มาบวชเมื่อวันที่สองพฤศจิกาที่ผ่านมาค่ะ
คุณผู้ชมแต่ปรากฏว่าพอมาห่มผ้าเหลืองแล้ว
ไม่ได้สงบค่ะมีอาการแบบนี้มาโดยตลอดเลย
รวมถึงไปหยอกล้อกับพระลูกวัดด้วยกัน
แล้วก็กลายมาเป็นทะเลาะกันมีปากเสียงกัน
รองเจ้าอาวาสก็ต้องเรียกมาอบรม

แต่ว่าไม่ได้มาบวชด้วยใจแค่มาบวชแก้บนเท่านั้นเอง

กับประเด็นที่สองอย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมไป
เรื่องของหวยเวียดนามหวยฮานอย

เพราะว่าเขาบอกว่าตอนนี้กลายเป็นที่นิยมมาก
ในการไปแทงหวยผิดกฎหมายทางออนไลน์ด้วย